ถ้าเกิดว่าเจออันนี้แทบจะกระโดดเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวดูให้ดีนะต้องถามก่อนว่าใครที่เคยบวชอะ
เวลาไปบินทบาทเช้าสุดนี่ประมาณสักตี ห้า ตี ตีสี่ ตีห้าอะไรเงี้ย

แต่ว่าคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชม พระยืนรับบาตรจากใครอะ ดูดีๆนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ทางขวานี่ทางขวา
คุณผู้ชมใช่ ใช่พระถูก พระ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูก รับบาตรจากใครอะ
ยืนอยู่หน้าบ้านเขาก็รอคนในบ้านออกมาใส่บาทไงน้ำแข็ง
รอคนในบ้านตื่นเปล่า เหรอ

อืมคนที่เห็นคลิปนี้แล้วบางคนบอกว่าขนลุกค่ะ
ว่าเอ๊ะหรือมีใครใส่บาทอยู่ตอนนั้นไหม
พอลองซูมไปดูเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรรอคนในบ้านจริงจะเปิดฝาบาททำไมอะ

แล้วนี่ไม่ต้องมามาถามนะเอ้ยเนี่ย
ขาลอยพ้นพื้นแล้วก็แค่นี้เห็นเต็มว่ายืนเต็มตัวเลย ยืน อะใช่
เต็มตัวเลย ใช่ไงแต่ญาติโยมที่ไหนมาใส่บาทอะจุดตรงนี้อยู่ริมถนนพระยาสัจจาค่ะ
ที่บางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะ
ตรงนั้นมันเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
แล้วตรงที่พระยืนมันเป็นที่ว่างโล่งนี่แหละค่ะ
นี่อันนี้มีรั้วเหล็กกั้นประมาณเท่าเอวอะนะ
มีป่าย่ารกไม่ได้มีทางเข้าเป็นบ้านใครด้วย
เป็นที่จอดรถของร้านค้าแถวนั้นน่ะเนี่ย
เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผู้ชม โอ้โห ถ่ายซะซูมเลย
ใช่ก็กลัวไงว่าจะมีใครแว่มาหรือเปล่านะคะ
คือ มองแล้วมันจะต้องยังไงดีพี่

เหรอ อืม

ใช่ ต้องบอกก่อนกล้องที่จับภาพได้เนี่ย
เป็นกล้องหน้ารถของพี่ธนกฤษม่วงศรีอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นพนักงานดับเพลิงที่เทศบาลเมืองชนบุรีนั่นแหละ
เอาคลิปมาโพสต์พี่ธนกฤษเล่าแบบนี้
เหตุหลอนเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนตีสี่สิบนาที
เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา ในรถมากันเจ็ดคน
กี่ลูกตาสิบสี่ลูกตาใช่ป่ะ
เหมือนกันหมดเลยนะพระยืนบินทบาทอยู่
ไม่ใช่แค่สิบสี่ลูกตานะที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
พี่เบิร์ตสี่ตาแล้วน้ำแข็งสองดอมสองเป็นแปดตา
เอาก็เห็นเหมือนกันนะคุณผู้ชม ครับ
คือพระยืนอยู่แล้วก็มีการเปิดบาท
เหมือนกับรับของใส่มาในบาท
แล้วหลังจากนั้นก็ปิดบาทแล้วก็ให้พร
ว่าเขาบอกว่าซ้อมรับบินทบาทไง
อาจจะเป็นพระมือใหม่ พระป้ายแดง
มาซ้อมอะไรตรงนี้ เดี๋ยวทำผิดขั้นตอน
เออแต่ทีนี้นะพี่เขานะ
พี่เขาเห็นแบบนี้นะเขาก็แบบว่าเฮ้ย
ทำไมเหมือนกับว่าตอนที่พระให้พรเสร็จแล้วอะ
เดินไปไปทางขวามือแล้วพี่เขาสงสัยไง
จนวนย้อนมาดูแล้วเอามือถือถ่ายตรงที่เห็นว่าพระยืนอยู่นั่นแหละ อืม

มีแค่ถังขยะมีแค่ย่ารกขึ้นมา
แล้วห้องตรงนั้นก็ไม่มีคนอยู่ด้วยอะโอ้ยยังไงล่ะพี่
ลังให้ให้พรคนที่ใส่บาตร มือก็จับฝาบาตรอยู่ แล้ว ผมก็ไม่เห็นนะว่ามีใครมีใครใส่บาตรพระ

แล้วพอผมขับรถผ่านผ่านพระมาแล้วผมก็ยังมองกระจกหลังอยู่
พระก็ ปิด ปิดฝาบาตรเสร็จ
แล้วก็หันเลี้ยวทางขวามือแล้วก็เดินต่อ

เชื่อครับ ผมเชื่อครับยังไงน่าจะเป็นสัมภเวสี
อาจจะมาขอส่วนบุญกับพระนะ
หอนในหลอนพีคในพีคกว่านี้อีก
ฟังพี่ธนกฤษบอกแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าในรถอยู่กันเจ็ดคน

แต่คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบนี่นี่เราไปถามคุณป้า
คุณป้าลูกสาวป้าเปิดร้านเช่าชุดเจ้าสาว
แต่งหน้าเจ้าสาวอยู่อาคารพาณิชย์ห้องที่สองติดกับห้องว่างนี้แหละ
ห้องว่างนี้ไม่มีคนอยู่นะ นู่น นู่นนู่นมองไปอันนี้ให้ เช่าอยู่
อันนั้นเป็นร้านของลูกสาวป้าแล้วป้าบอกแบบนี้
อุ้ยหนูมีคนบอกหลายคนแล้วเนี่ยว่าเจอคนแก่โจ
คนแบบผมขาวใส่ชุดขาวแต่ป้ายืนยันเลยนะ
ไอ้ช่วงนั้นน่ะตีสี่สิบนาทีที่เขาว่าไม่มีหรอกพระเดินบิณฑบาตอะ เฮ้ย ป้า ป้าเอาที่ไหนมาพูด จริงๆป้า อื ม เอาละ
คือคนแถวนี้ป้ายืนยันว่าแถวนี้ไม่มีพระบินทบาท
หลายปีแล้ว เฮ้ยเหรอเอาแล้วที่เราเห็นเนี่ยส้มๆนี่อะไร
อันนี้ มีพระแล้วไม่มีคนหรือจริงมีคนแล้วไม่มีพระ

เออ ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างเนี่ย อันนี้หลอนหนักแล้ว เออ เอออันนี้แปลก

หาคำตอบไงดีอะหมอปลาหรืออาจารย์ออสดีคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเคยมีประสบการณ์เห็นผีบ้างไหม?

สีขาว ผมยาวสีขาว แล้วแล้วตัดผมบ๊อบไม่ได้นะ
ต้องผมยาวประนี่หลัง
หรือผมซอยแล้วปล่อยปอยมานิดนึง ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้